เอ่อเดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งข่าวเนี่ยนะคะ

มาร้องเรียนเกี่ยวกับการรักษาค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าชายวัยห้าสิบห้าปีตอนแรกเขาก็ไปรักษา

พอไปถึงโรงพยาบาลหมอให้ยามากิน
พอกินปรากฏว่ามีอาการมากขึ้นกว่าเดิม

ไปโรงพยาบาลอีกทีหนึ่งท้ายที่สุดเสียชีวิตนะคะคุณผู้ชม
แล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลพระพรมที่นครศรีธรรมราช
ล่าสุดทางผอก็ออกมายอมรับแล้ว
ว่าแพทย์เวรวินิจฉัยโรคผิดพลาด
ก็เลยทำให้คนไข้เสียชีวิตนะคะ
แต่ว่าไล่เลียงเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมได้ฟังก่อนค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลพระพรมที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
โดยกลุ่มญาติแล้วก็ครอบครัวของนายบรรจงรัตนรัฐที่เสียชีวิต
เนื่องจากโรคหัวใจล้มเหลวกระทันหันเนี่ยนะคะ
ก็ได้มาหารือกับทางด้านในแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครศรีธรรมราช

เกี่ยวกับแนวทางการรักษานายบรรจงค่ะ
เพราะก่อนหน้านี้ก็ได้ไปแจ้งความเอาไว้ที่สถานีตำรวจภูทรพระพรมเรียบร้อยแล้ว
ญาติเขาบอกว่าอยากให้ผ่าพิสูจน์

แล้วญาติเขาบอกว่าอยากให้ผ่าพิสูจน์หาสาเหตุการณ์เสียชีวิตที่แน่ชัดหน่อย
ราช หรือว่าโรงพยาบาลสงขลา
นครินทร์โดยทางด้านน้องชายของผู้ตายเนี่ยนะคะ
ก็คือนายไพโรธเล่าให้ฟังบอกอาการตอนแรกของพี่ชายเนี่ยนะ
คือมาด้วยอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกค่ะหายใจติดขัด
ญาติญาติเห็นแบบนี้ก็เลยพาส่งโรงพยาบาล แล้วทีนี้เนี่ยโรงพยาบาลเขาก็จัดยามาให้ชุดหนึ่ง
หมอบอกว่ากลับบ้านได้แต่พอไปถึงบ้านปั๊บ
อาการของพี่ชายเนี่ยมันกำเริบขึ้นอีกคราวนี้หนักเลยค่ะคุณผู้ชมจนช็อกหมดสติ
เห็นท่าไม่ดีพี่ชายหมดสติไปแล้วก็เลยรีบเอาตัวเนี่ยกลับมาส่งที่โรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่ง
แต่พอมารอบนี้มันไม่ทันการแล้วนะคะซึ่งทีมแพทย์ทีมพยาบาลก็ช่วยกันปฐมพยาบาลสักพักหนึ่ง
ท้ายที่สุดเนี่ยก็มาแจ้งให้กับญาติทราบแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
นายบรรจงเสียชีวิตแล้วทีนี้ญาติก็ติดใจค่ะว่าเพราะอะไร
ถึงไม่มีการตรวจวินิจฉัยโรคให้ละเอียดตั้งแต่แรก ฟังเสียงน้องชายของผู้ตายหน่อยนะคะ
พอมาถึงโรงพยาบาลเนี่ยทางโรงพยาบาลก็ได้จัดยาชุดและบอกว่าเอ่อ
ไม่มีหมอใหญ่ นะครับไม่มีมีแต่หมอหมอเวรหมอใหญ่ไม่อยู่นะครับ
ก็เลยจัดยาให้ไปเลยจัดยาให้ไปก็ไปถึงบ้านประมาณเอ่อ
ไม่ถึงสี่สิบนาทีนะครับพี่ชายผมก็ต้องต้องเสียชีวิต
แต่การเสียชีวิตคือคือสลบนะครับจะเสียชีวิตหรือไม่เสียชีวิตเนี่ย
ผมผมผมไม่ได้วินิจฉัยได้แต่ว่าสลบหมดสตินะครับ
ส่วนทางด้านนายแพทย์จรัสพงศ์สุกรีนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ชี้แจงนะคะ
บอกว่าตอนแรกทางแพทย์เวรวินิจฉัยเบื้องต้น
นายบรรจงมีอาการกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเลยมีการประถมพยาบาล
แล้วก็ให้ยาไปรับประทานก่อนให้ยาไปกินบรรเทาอาการ
หลังจากนั้นก็บอกคนไข้ว่าอนุญาตให้กลับบ้านได้
แต่นายบรรจงเกิดอาการหัวใจวายเฉียบพลัน
พอนำตัวกลับมาที่โรงพยาบาลพระพรมอีกครั้งหนึ่ง
รอบนี้ไม่ทันการแล้วนะคะ
ซึ่งทางด้านในแพทย์พิสารถาวรวงศ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระพรม

เวรวินิจฉัยโรคผิดพลาดจริง

ซึ่งเจ้าหน้าที่ทุกคนก็รู้สึกเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น
จากนี้ไปจะมีการทบทวนขั้นตอนต่างในการปฏิบัติงาน
เพื่อให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
เบื้องต้นนะคะทางโรงพยาบาลบอกว่าพร้อมที่จะรับผิดชอบทุกอย่าง

แล้วก็การเยียวยาครอบครัวผู้เสียชีวิต
จะทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้
นี่แหละคุณพอมันเป็นข่าวออกมาแบบนี้เนี่ย

บางอาชีพมันเกิดข้อผิดพลาดไม่ได้จริง
มันมีผลกับชีวิตของคนคนหนึ่งเลยนะคะ